ทีนี้มาดูเหตุระทึกกันหน่อยคุณผู้ชมเกิดขึ้นกลางดึกเมื่อวานนี้นะคะ
คุณผู้หญิงคนหนึ่งค่ะจู่ก็แกไม่รู้เป็นอะไร
เดินถือปืนไปกลางถนนนะคะแล้วสาดกระสุนไปสองนัดนะคะ
แต่ว่าเคราะห์ดีมากครั้งนี้เนี่ยกระสุนเนี่ยไม่ไปเจาะหรือไม่ไปโดนใคร
ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บแล้วสักพักหนึ่งมีผู้ชายคนหนึ่งคาดว่าน่าจะเป็นแฟนหนุ่มของเธอ
มาเอาตัวเธอออกไปจากจุดเกิดเหตุกลายเป็นคลิปนี้ให้ดูเช้านี้ค่ะ
เป็นผัวเมียเนี่ยแหละผู้หญิงถือปืนยิงไปสองนัดแล้วครับ ข้างลานจอดรถ เร่งด่วน
นี่แหละค่ะคนที่ภาคแล้วก็คนที่ถ่ายคลิปเนี่ย
เป็นรอปภที่อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุนะคะ
ที่ไปตรวจสอบพบปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามมตกอยู่กลางถนนสองปลอก
กระสุนเนี่ยพุ่งไปถากบริเวณทางเดินเท้าแล้วก็เหล็กที่กั้นทางจุดละหนึ่งนัดนะนี่ค่ะ
จากการสอบถามคุณสุภาพซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
คนที่ถ่ายคลิปแล้วก็คนที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดตอนแรกไม่ได้คิดว่าเป็นเสียงปืน อืม
คิดว่าวัยรุ่นเนี่ยจุดประทัดเล่นก็เลยเดินออกมาดูแต่ปรากฏว่าไม่ใช่ฮะในสิ่งที่คิดอะ
สิ่งที่ปรากฏตรงหน้าก็คือผู้หญิงค่ะถือปืนสายไปสายมา
แล้วก็ยกปืนยิงมาทางที่เขาหนึ่งนัดหลังจากนั้นก็มีผู้ชายคนหนึ่ง
คาดว่าน่าจะเป็นแฟนกันนะคะเข้าไปแย่งปืนจากมือผู้หญิงคนดังกล่าว
แล้วพาขี่มอเตอร์ไซค์ลักษณะคล้ายกับรถของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย
ออกไปทางถนนสุขุมวิทย์ค่ะ ทีนี้ต้องบอกว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของความปลอดภัยของคนนะคะ
โดยเฉพาะกรุงเทพมหานครเมืองหลวงของเราทำไมเกิดเหตุการณ์แบบนี้
นักข่าวลงพื้นที่เลยค่ะไปติดตามความคืบหน้าเรื่องของคดีความ
อยากรู้ว่าผู้หญิงคนที่ก่อเหตุเป็นใครมาจากไหนสาเหตุมูลเหตุอะไรถึงเกิดอาการได้แบบนี้นะคะ
เอาปืนมายิงแบบนี้นะคะลงพื้นที่ไปที่สอนอคลองตันค่ะ
มีโอกาสไปพูดคุยกับผู้กำกับสนคลองตันนะคะพันธุ์ตำรวจเอกฤทธีปานดำ
ท่านบอกว่าได้มีการติดตามตัวผู้หญิงที่ก่อเหตุมาได้แล้วนะคะ
เป็นใครรู้ไหมใครฮะภรรยาของตำรวจฝ่ายงานจราจรสอนอทองหล่อ
เป็นเมียตำรวจค่ะทีนี้จากการสอบปากคำหญิงที่ก่อเหตุให้การบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุได้นั่งรถมอเตอร์ไซค์มากับสามีที่เป็นตำรวจ
ระหว่างทางเกิดมีปากเสียงทะเลาะกันด้วยอารมณ์คือหึงและหวงนะฮะ
มาถึงจุดเกิดเหตุฝ่ายผู้หญิงลงไปหยิบปืนของสามีที่เก็บไว้บริเวณกล่องเก็บของท้ายรถ
แล้วยิงลงพื้นสองนัดนัดแรกยิงออกไปทางถนนนัดที่สองยิงไปทางรอปภ.
เนี่ยยิงไปทางรอปภคุณเคราะห์ดีมากนะที่ไม่ไปโดนรอปภจนถึงขั้นว่าเขาเสียชีวิตนะคะ
เล่าต่อบอกว่าก่อนที่ฝ่ายชายจะได้ถอยออกมาก่อน
เพราะผู้หญิงเนี่ยคืออารมณ์กำลังเดือดไงถอยออกมาก่อนแล้วหาจังหวะที่เผลอค่ะ
บุกเข้าไปแย่งปืนคืนมาได้ทั้งคู่ก็พากันขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปจากจุดเกิดเหตุนะคะ
เบื้องต้นตำรวจได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาดำเนินคดีกับหญิงที่ก่อเหตุในข้อหาคือ
ยิงปืนในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรแล้วก็ปรับไปเป็นเงินจำนวน ห้าพัน บาทก่อนที่จะปล่อยตัวไปค่ะ
ส่วนสามีเป็นถึงตำรวจเป็นถึงตำรวจสังกัดสนทองหล่อนะคะ
เรื่องนี้ต้นสังกัดแล้วก็เขาบอกว่าจะมีการลงโทษทางวินัยด้วยหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับผู้บังคับบัญชา
เดี๋ยวจะต้องมีการตรวจสอบข้อเท็จจริงเป็นการภายในก่อนนะคะ